งี้ละกันหลายร้านก็ยังต้องการความช่วยเหลือจากเรา
เพราะฉะนั้นกิจกรรมฝากร้านกับไทยรัฐสู้โควิด
พร้อมที่จะนำเสนอแล้วร้านนี้เลยครับ
ร้านนี้วันนี้นำเสนอร้านฟู้มีกระเฉดเซี่ยงไฮ
เมนูระดับพัฒนาคารแต่ราคาเบาค่ะ

หมี่กระเฉดผัดมันกุ้งแม่น้ำรสจัดจ้าน
หอมมันกุ้งแบบนัวราคาเพียงแค่เจ็ดสิบเก้าบาท
แล้วก็มีก๋วยเตี๋ยวเซี่ยงไฮน้ำซอสปรุงรสแบบฉบับจีนแต้จิ๋วเลยนะ

พี่กัดร้านหาไม่ยากตั้งอยู่ริมถนนประชาอุทิศปากซอยหกสิบทับสอง

ถ่ายภาพที่เราขึ้นให้หน้าจอเก็บไว้ก่อนก็ได้นะคะ

ถ้าใครถ่ายไม่ทันนะคะหรือว่าอยากจะฝากร้านกับเราก็เพียงแค่
ส่งภาพสินค้าของคุณมาหรือถ่ายคลิปความยาวไม่เกินหนึ่งนาที
บอกรายละเอียดสินค้าช่องทางจะจำหน่าย

เรานะฮะพร้อมจะเป็นสื่อกลางเนาะในการช่วยเหลือคุณผู้ชม
ผู้ประกอบการร้านค้าต่างจับมือกันผ่านวิกฤตนี้ไปนะฮะ